ตลอดตลาด
เย่ต้อนรับเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดนะคะ
และวันนี้ได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดของเรากันแล้วค่ะ
ไปดูกันเลยเริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์นะคะ
หมูเนื้อแดง๑๒๐บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองนะคะ
ราคายังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดนะ
ไปดูราคาของผลไม้กันบ้าง
แตงโมจินตราค่ะกิโลกรัมละสิบแปดบาท
มะม่วงน้ำดอกไม้กิโลกรัมละ หกสิบห้า บาท
ส้มโชกุลกิโลกรัมละแปดสิบบาท
และเงาะโรงเรียนกิโลกรัมละสี่สิบบาทจ้า
สำหรับราคาผลไม้ก็ทราบกันไปดีอยู่แล้ว
แต่ว่าราคาผักก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนกันบ้าง
จากว่าในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลกินเจ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตกันต่อในช่วงตลอดตลาดนะจ๊ะ
ไปตลาดกันแล้วไปดูราคาผลไม้กันแล้ว
ไปดูราคาของผลไม้ชนิดนี้ดีกว่า

คุณรู้ไหมว่ากล้วยไข่สามารถนำมาทำเป็นอาหารคาวได้นะคะ

กล้วยไข่เอามาทำเป็นอาหารคาวได้จริงนะคุณ

พามาที่วิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร

กำแพงเพชรกล้วยไข่เขาแบบโด่งดังอยู่แล้ว
และเขาเป็นที่แรกที่ริเริ่มนำกล้วยไข่มาดัดแปลงใส่และผสมลงไป

และผู้ที่คิดค้นว่ากล้วยไข่สามารถเข้ากับเมนูอาหารคาวได้
นั่นก็คืออาจารย์รุ่งธรรมศรีวันธนสินสอนในคณะฆากรรมศาสตร์นะคะ
เป็นผู้ดูแลและเป็นผู้ดูแลศูนย์บริรักษ์ไทยด้วย
อาจารย์รุ่งธรรมเล่าให้ทีมงานตลอดข่าวของเราฟังบอกว่า
กล้วยไข่เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของกำแพงเพชรถูกไหมคุณ
และมีรสชาติอร่อยคนส่วนมากก็จะเอากล้วยไข่เป็นดัดแปลงเป็นเมนูของหวาน
กล้วยไข่เชื่อมเอยอะไรต่างแบบนี้
แต่อาจารย์คิดว่ามันน่าจะดัดแปลงใส่ลงไปในเมนูของขาวได้นะ
ก็เลยเริ่มทำการศึกษามาเรื่อยค่ะแล้วก็พบวิธีการนำกล้วยไข่ไปดัดแปลงทำเป็นเมนูอาหารคาวได้
อร่อยลงตัวถึงสี่เมนูด้วยกัน สี่เมนูได้แก่ ยำกุ้งสดใส่กล้วยไข่ แกงมัสมั่นไก่ใส่กล้วยไข่ แกงเขียวหวาน และห่อหมกทะเลใส่กล้วยไข่ สี่เมนู โอ้ เอ้ย
เดี๋ยวนะห่อหมกใส่กล้วยเนี่ยเหรอ เนี่ยคุณดูสิแล้ววิธีการที่จะทำให้กล้วยไข่ที่นำไปประกอบอาหารก็คือนำกล้วยที่เกือบสุกนะคะ
เกือบสุกก็คือเริ่มเริ่มจะเริ่มจะเหลืองๆนิดนึง หามๆหน่อยไม่ต้องบ่มแก๊สนะเอาแบบว่าที่มันสุกตามธรรมชาติอะแล้วกำลังจะสุกอะมาปอกเปลือกก่อน เออ ครับ
ปอกเปลือกแล้วแช่น้ำมะนาวแช่เพื่ออะไร ไม่ให้กล้วยดำ ห่ำๆเขียวๆเหลืองๆนิดนึงอย่างนั้นนะคะต้องเอาไปแช่ก่อนนะ อ๋อนี่นี่นี่ประมาณอย่างนี้
เอาไปแช่ในน้ำมะนาวไม่ให้กล้วยดำแล้วก็มาแช่ต่อด้วยน้ำเกลือเพื่อเอารสฝาดของกล้วยออกเนื่องจากมันยังเป็นกล้วยที่ยังไม่สุกดีมันจะฝาดนิดนึง
พอทำขั้นตอนเหล่านี้ครบก็นำกล้วยไปประกอบอาหารได้เลย
นี่ตอนไปแช่น้ำที่แบบว่า แช่น้ำมะนาวอ่าเห็นไหมคะป้องกันให้กล้วยดำเนาะ
ใครที่ยังมีข้อสงสัยนะว่ามันจะอร่อยและทานได้จริงไหม

ไม่ต้องกังวลไปเพราะว่าท่านชาวลิศแสงอุทัย
ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเขาพิสูจน์มาแล้วจากการลองชิมลองทานถึงขั้นเอ่ยปากชมว่าเฮ้ย อร่อยอะแล้ว
ไม่น่าเชื่อว่ากล้วยไข่จะสามารถนำมาเป็นอาหารคาวได้ มันตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะคุณเนาะ
ท่านสิแหมเขียวดีจังเลย เสื้อกับกล้วยอันไหนเขียวกว่ากัน คือโอ้ยทานไปแล้วอร่อยเลยนะ สี่เมนูคือต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่ใช่กล้วยไข่ที่สุกจนนิ่มไง
จะบอกแบบนี้น้องใบตองขออีกนิดเดียวแล้วกัน

เป็นกล้วยที่แบบหามอย่างนี้อย่างเช่นต้มยำกล้วย
ผมเคยทาน แปลกใจเหมือนกันแต่ทานแล้วอร่อย